ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์ชนทีอุสมานี
และสินชัยจุลวงมีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดงยอดมงคล สี่สิบเก้า และหยาดฟ้า

พอกัน ยกสี่นี่ชัดเจน
ยอดมงคลได้ยกห้าก็ว่ากันไปตามตามเนื้อผ้า
ครับ ยอดมงคลได้ลูกขยันกว่าวันนี้ก็เลยเอาชนะไป นะครับ อ่าอ่า ดู ที่ยกที่ยอดมงคลเสียเปรียบคือยกที่สาม แตกด้วยแล้วก็
หมัดมีอาการ มาได้คืนยกสี่แล้วก็ได้ลูกขยันไง

แล้วอีกอย่างที่ได้แล้วเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องไม่ได้อะไร
อัดฉีดนี่ครับ ใช่ครับ แสนสอง โอ้โหต่อยมวยไฟต์เดียวได้แสนสอง

ไปนะครับยอดมงคลแสนสองแต่ผมเชื่อว่ามวยคู่นี้

ครับฝ่ายแดงนะครับยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ชื่อประทีบขจัดโลคาอายุ สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้วห้าสิบสี่ครั้งชนะสามสิบเจ็ดแพ้สิบสี่เสมอสามครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนแสงตะวันสบริสุทธิ์ที่เวทีมวยลุมพินีครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรเสกสรรเหลี่ยมธนวัฒน์
ชื่อวีรพัฒน์จันส่องพบอายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดสงขลา
ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ สิบ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรอำนาจสกุลวงที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มวยเล็กนะครับคู่นี้ก็สลับบรรยากาศมาบ้างนะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าศึกยอดมวยไทยรัฐที่ครบทุกรสชาตินะครับ
น็อกส่วนคู่ที่สี่นี่โอ้โห โคตรมันเหลือเกินนะครับ
ส่วนคู่นี้โอ้โหจะออกแบบไหนครับ
ผู้ทำหน้าที่บน เวทีนะครับอาจารย์นรินทร์ผ่องหิรัญครับ ครับ
น้ำเงินนี่ยาวครับเอาติดตามยกที่หนึ่ง
ให้คะแนนสามคนมีอาวุธสุขมีสมบูรณ์ประภาวงศ์แล้วก็พิทักษ์ บุตรพระดีนะครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่ห้าแล้วท่านผู้ชม
แม่หนึ่ง สอง สามคู่ที่หนึ่ง สอง สามนี่น็อกคู่ที่สี่นี่เลือดอาบกลางเวที
แล้วสุดท้ายแล้วยอดมงคลเมืองศรีมาอัดฉีดไปแสนสอง
ยกแล้วเข้านี่สลบนะ เออนี่แหละ
คือพูดง่ายเสน่ห์ของศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะพี่ปาก
ราคานี่มันเปลี่ยนแปลงทุกๆวินาทีเลยนะ มันเบียดกันไปเบียดกันมานี่ราคามันเปลี่ยนแปลงโดยตลอดเลยนะ
เล่นสนุกมันมีความเคลื่อนไหวโดยตลอดไง

ก็ถือว่าคู่เอกพลิกล็อกกันแล้วกันนะ

ก็เป็นไปได้ถ้าเข้าสามยกนี่เน่าเลยนะ

ชื่อเสียงการผ่านมวยในยอดวิชาเนี่ย
ซูจีบะหมี่เกี้ยวเนี่ยอาจจะดูเหนือ
มาแต่ดูจากรูปร่างโครงสร้างของไอ้เจ้าเพชรเสกสรรแล้ว

แดงนี่กาแฟประจำยอดมวยไทยรัฐนะ อ่า

จะตามรุ่นพี่ไปไหมหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย
จะมีนับมีน็อกมีแตกหรือเปล่า
เขาชกก็สนุกจริงวันนี้โอ้โห
เสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี่
สุดเฮี้ยนเลยนะครับมวยจระเข้เขียวนี่

ต่อไปศึกยอดมวยไทยรัฐนี่มีแจกแน่นอนท่านผู้ชม

เดี๋ยวต่อไปมวยแตกนี่ต้องจ่ายกันหน่อยแล้ว

หน่อยนะครับ หมอต้องเย็บทีๆหน่อยแม่

รูปร่างช่วงนี่สูงยาวมาเลยนะครับ
คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์
ยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี้ยวแดงครับ
น้ำเงินเพชรเสกสรรเหลี่ยมธนวัฒน์

หยาดฟ้านี่พอกรรมการชูมือให้ยอดมงคลหยาดฟ้านี่ทิ้งตัวเลย
มั่นใจว่าตัวเองก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
สุดท้ายแล้วครับผู้ชนะถ้าไม่เสมอมีผู้ชนะเพียงคนเดียวท่านผู้ชม
นี่เป็นคู่ที่ห้านะครับเดี๋ยวย้ำผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผู้นำรายการยอดมงคลเมืองศรีมาชนะคะแนนหยาดฟ้าอาร์แอร์ไลน์ครับ นี่เป็นคู่ที่ห้า ยอด

มวยของเราวันนี้ครับดูเดือดเหลือเกิน
น็อกกันไปสามคู่คู่เอกชนะคะแนนครับ ครับ

ชมกันต่อนะครับนี่เป็นคู่ที่ห้าหลังคู่เอกแล้ว

นี้ก็แน่นอีกนะครับ ยิ่งจัดนี่คนยิ่งแน่นนะครับ

แข้งซ้ายกางเกงสีน้ำเงินวันนี้เพชรเสกสรรออกได้ดี มัน
ร้อนสำหรับผู้ที่ผิดหวังนะ
แต่จริงแล้วมันเย็นแอร์ก็เย็นอยู่แล้ว
คือความร้อนความเย็นมันเลือกคนนะพี่ป่า

มันเลือกคนนะมันไม่ได้ร้อนทุกคนเย็นทุกคน

ก็ย้ำตลอดนะ ว่ายอดมวยไทยรัฐนี่มันพลิกตลอด
ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน

ยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี้ยว
เสียชัยหรือเปล่าต้องดูปลายๆนะ อ่าต้อง
ต้องต้องต้องดูตรงนั้นต้องลุ้นไปปลายอะนะ

เพชรเสกสรรในรูปร่างโครงสร้างดีเหลือเกินนะ

มีตีนหน้าด้วยวันนี้ตีนซ้ายแม่ศึกยอดมวยไทยรัฐโดย
ชัยนี่ท่านผู้ชมมีมวย มวยการไหนก็แล้วแต่ครับถ้ามีตีนหน้ามานี่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ทันทีแล้วออกแล้วมีเสน่ห์นะ

ไล่แขนข้อยังแข็งแรงยังดีตียาก
มวยยกต้นก็แบบนี้
ปอนด์เป็นชุดเด็ดรุ่นใหม่ในสายงานของวันทรงชัย
ปั้มแย่งสอด ฟันศอก หลายอย่างเหลือเกิน
อาวุธมวยเนี่ย เยอะนะ แล้วมวย
แบบนี้เดี๋ยวดูต้นปีหน้าดิน้ำหนักนี่โอ้ใหญ่เลยนะ
วยโครงสร้างใหญ่ทั้งคู่โดยเฉพาะน้ำเงินนะ
รุ่นพี่รุ่นพี่ ผ่านมวยได้เปรียบ รุ่นพี่

เดิน ตัดล่าง
โอ้โหแทงเข้าไปเม็ดนี้เต็ม
ต้องแก้นะต้องแก้นะยอดวิชานะ

มวยปั้มไปปั้มมาแล้วแขนอยู่นอกเนี่ยก็คงจะลำบากนะ
จับนอกนี่เสียเปรียบเลยนะครับตามตำรามวยเข่าเลยต้องจับใน
เปิดเกมตลอดนะครับยอดวิชา
เพชรเสกสรรนี่แม่วันนี้เตรียมตีนหน้ามาตีนซ้ายออกได้เนียนเลย
ต้องดูในด้วยนะครับขวางหน้าดันแทงทำได้ไหม
ยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี้ยวแดง ชื่อชั้นชั่วโมงบิน

จับแล้วตีได้ไหมชุดนี้นารินบองอีรันครับผู้ชี้ขาดบนเวที
ไม่ได้ แยกครับช่วงปลายยกที่สอง
หมดยกสอง
วันนี้ชมกันเต็มอิ่มนะครับ ห้าคู่ครับ เออ
ฝ่ายแดงนี่ตอนนี้ยอดวิชานี่โอ้โหต่อยหมัดเข้าลำตัวเลย ครับ
โดนทางเพชรเสกสรรนี่สับศอกสวนแต่ไม่โดน
ต่อยเขาเต็มหน้าเลยซ้ายขวาครับยอดวิชา
ชื่อชื่อมวยเงินแสนนั่นก็เลยนะครับ ยอดวิยอดวิชากับเพชรเสกสรร
ครับ

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ตามต่อ ยกที่สามครับ
ยกสามแล้วนะครับความเข้มข้นตื่นเต้นเร้าใจก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนยกแล้วครับ
ยอดมงคลชนะคะแนนหยาดฟ้า

โอ ติดในแล้ว ยอดวิชา
คู่นี้พยายามไล่แขนอยู่นะพยายามจะจับใน

สะดุ้งเลยครับแข้งซ้ายแข้งนี้
เพชรเสกสรรออกได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะตีนหน้าเนี่ย
ขวางหน้าดันแทงทำได้ดีไหม
ยอดวิชานี่ขวางเลยกระตุกเข่าซ้าย
ปิดหน้าปิดจมูกแบบนี้เพชรเสกสรรเหนื่อยนิดนึง
นี่โดนติดในแยกครับนารินทองฮิลัน

ผู้ชมครับมาถึงตรงนี้แล้วน่าจะบอกว่าเป็นคู่ที่เบียดอีกคู่หนึ่งครับ
ถึงแม้จะเป็นคู่สุดท้ายมาค้ำแล้วแทง ยอดวิชา เจอค้ำเจอ
ค้ำพยายามล็อกล็อกแล้วหมุนไปเรื่อยครับ
เพชรเสกสรรล็อกแล้วหมุนตีด้วยขวา

แต่ตีไม่หนักตีไม่เจ็บนะ
จังหวะไล่แขนดูยอดวิชาได้เหลี่ยมหน่อยนะครับ
อาศัยความเก่าครับไล่แขนไล่มากระตุกตีได้ดีกว่า
แข้งขวานี่เป็นอาวุธสำคัญของทางด้านเพชรเสกสรรนะครับ
เจอคำแล้วแทงพยายามโต้คืนสอดในแย่งสอด
หลวงพ่อยันมาช่วย ยันละแทงยันละตีไปเลยครับ
ยอดวิชา ว่ายังไง ยัน ยันแล้วอ่า

เหลี่ยมสุดท้ายทำได้ดีนะครับเพชรเสกสรร
ต้องไปว่ากันยกสี่ยกห้าแล้วนะแพ้ชนะนี่นะ
มันมันเบียดจริงๆ
ซ้ายตีล็อกลัดฟัดไปเรื่อยครับ
เดิน ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนี่สั่งเดินเลยคุณสุนทร
แข้งขวา ค้ำยันหลวงพ่อยันมาช่วย
ไม่มีลูกยันนี่คงจะลำบากนะ แม่
แล้วไล่ไปไล่มานี่ยอดวิชาดูช้าไปนิดนึงนะครับ
นี่ยกสามแล้วช่วงปลายยกต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับ
จี้ติดในแล้วก็โดนกินฟรีไปเยอะเลยครับ
แข้งซ้ายแข้งขวามาก็เข้าลำตัวเข้าลำตัวตลอด
น้ำเงินไล่แขนโดนบิดขวางหน้าดันแทงแน่
กระตุกเขาซ้ายไหม ยอดวิชาหมดยกสาม

ทางด้านยอดวิชานี่ขยับเข้าหาโอ้สับศอกครับ
โดนทางเพชรเสกสรรเนี่ยสับสอกเข้าไป
ครับเพชรเอกสรรตีเข่าเข้าลำตัว
ยอดวิชาตีเข่าแรกเลยครับ

สายเลือดใหม่ของศึกวันทรงชัยครับ
ที่เข้ามาในรายการศึกยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์ครับ

ยกผ่านไปกางเกงสีแดงนี่ใช้จังหวะขวางหน้าดันแทงครับ
แล้วก็เปิดเกมตลอดขณะที่น้ำเงินเพชรเสกสรรเหลี่ยมธนวัฒน์นี่
ใช้จังหวะโต้จังหวะสองแล้วก็โต้ได้ตลอดด้วยนะครับ
นี่ดูขวางหน้าดันแทงน้ำเงินนี่แก้ได้หรือเปล่าเพชรเสกสรร
ถือว่าเป็นลูกถนัดของยอดวิชาเลยนะลูกนี้เนี่ย
ขวางแบบนี้แล้วก็ตีเหน็บไปเรื่อยครับตีเอาเหลี่ยมบางทีตีไม่แรงครับ
ตีเอาเหลี่ยมตีเอาเสียงเชียร์
เสียงเชียร์น้ำเงินก็แรงขึ้นมาเรื่อยเหมือนกันครับนี่แข้งขวามาแล้ว
ถ้าพูดถึงวงนอกครับออกแข้งกับแข้งนี่น้ำเงินดูดีเลย
แต่พอในแล้วดูยอดวิชาดีกว่าเล็กน้อย
เพราะฉะนั้นคู่นี้แม่ต้องดูกันถึงยกห้าเลยแล้วครับ
แข้งหนึ่งเข่าหนึ่งนี่มีผลเลยนะหลุด
ถ้าหลุดมาก็โต้แบบนี้แหละครับค่าโง่
แม่ ถึงแม้จะเป็นหลังคู่เอกก็ยังมาตื่นเต้นอีกครับคุณผู้ชม

ยังอยู่กันแน่นเหมือนเดิมการถ่ายทอดของเราก็ยังมีเหมือนเดิมเช่นเคย
ยอดวิชาโดยที่ดูว่าได้เปรียบขยับเดินรับไปแข้งขวา
เดินเข้าไปรับแข้งหรือเปล่า

เดินเข้าไปแล้วไม่บังครับเดินเข้าไปจะไปประกบในอย่างเดียวก็โดนแข้งก่อน

เกมมาถึงตรงนี้อาจจะสร้างความหนักใจให้กับกรรมการอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม

นี่คือยอดมวยไทยรัฐพลิกทุกนัดสนุกทุกคู่
ทำท่ามาอีกแล้วโอ้โหภาวะเลยแทงเม็ดนี้เข้าไปนี่

ซูจีบะหมี่เกี้ยวสั่งเดินไว้เลยคุณสุนทร

เสกสรร ตั้งกำแพงคาทำไม่ได้ อ้าวยุ่งนะแบบเนี้ย
ครับยอดวิชา ต้องดูใน
ด้วยยอดวิชา ขวางแยกดารินทองหิรัน คู่นี้ ว่ากันถึงยกสุดท้ายแล้วครับ
เหลี่ยมสุดท้ายนี่สำคัญเลยนะพี่ป่า
ก็เรียกว่าสนุกจนเรียกว่าจบเกมแล้วนะ เออ

เจอแข้งขวาเตะแล้วกันเตะแล้วคาไว้เลยนะครับ
เกี่ยวล่างฟันด้วยศอก

ดีกันคนละแบบครับแดงก็เดินตลอดครับ
เตะแล้วพับเตะแล้วคาแบบนี้ยอดวิชายังแก้ไม่ได้
คือลักษณะทรงมวยมันจะเหมือนมวยแพ้โอ้โหแทงซ้าย
ว่ายังไงต้องไวครับยอดวิชา

โดนเพชรแสนปั้มปั้มแล้วหมุนปั้มแล้วตีปั้มแล้วตี
พลิกออกมาตีไม่ได้ตีไม่ได้ตั้งกำแพงคาไม่ได้เอา
ต้องลุ้นกันต่อยกสุดท้ายด้วยล่ะ โอ้โห

นี่เป็นปลายยกสี่เต็มทีแล้ว
ตีแม่เสียงเชียร์นี่ยังดังทั้งคู่ด้วย

มวยคู่ที่ห้ายกที่สี่ที่ผ่านมาแล้วครับโอ้โหเพชรเสกสรรนี่ดึงตัวหลบหวดแข้ง

ผมว่าต้องมาลุ้นกันในสามนาทีสุดท้าย
อ

กันยังไงก็แล้วแต่สามนาทีสุดท้ายนี่มีความหมายสำหรับ นักมวยทั้ง คู่เลย สำคัญมาก

เลยนะครับแข้งขวาสาดมีหมัดเสริมสลับ
โอ้โห มาชุดใหญ่เลยเจ้ายอดวิชา

ไม่ติดเชือกเมื่อกี้มีสิทธิ์ลงไปเลยนะครับ
ตอนนี้แหละนี่แหละอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วกับยอดมวยไทยรัฐ
โอ้โห ยันคู่สุดท้ายแม่ยังไม่ทันตั้งหลักเลย
ครับมันมาเร็วเกินเนี่ย

วุ่นวายอีกแล้วต้องเดินต่อครับ

สไตล์นี้อีกแล้วสไตล์นี้อีกแล้ว

ใครทำได้ก็เอาไปครับ

เสกสรรขยับเดินหลอกออก

ขยับเดินเพชรเสกสรร

ขยับนี่เตะขวาติดบัง

แล้วก็ยอดวิชาหันมารอจังหวะ

โต้คืนแข้งซ้ายมา
เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการ

กันตลอดนะมวยนี่นะจริงเลยนะโอ้โหดูครับ
โอ้ดูมามั่นใจทั้งคู่อีกแล้ว
สร้างความหนักใจกรรมการอีกแล้ว

แต่ว่ากรรมการราชดำเนิน

กรรมการราชดำเนิน
สมาร์ทจันตะคอยนำทีม
นี่ มีท่านไทยปัญญาลักษณ์ นี่
ยืนห่างไปหน่อยนะ ต้องขยับแล้ว

เดี๋ยวก็หลอกตัวเอง ขยับ

ยันคู่สุดท้ายเลยนะเนี่ย
บอกไม่ได้ดูไม่ออกเลยบอกไม่ถูก
แต่กรรมการเดี๋ยวเขาออกถูก เขาออก
อยู่ที่สามคนนั่นแหละ
โอ้เดินเดินเดินยึกเดินยึกเดินเข้าหา

เพราะมีเวลาตั้งสองนาทีแล้วไม่เข้าเนี่ย

คนชนะก็โอเคคนแพ้นี่เสียดายเลย ใกล้จบใกล้หมดยก
เท่ากับคู่นี้ชกกันสี่ยกกับหนึ่งนาทีนะ
เพราะสองนาทีสุดท้ายนี่มาเดินมาเต้นกันอย่างเดียวเลย
แม่เสียทรงหมดเลยแบบนี้ เดี๋ยวปล่อยดูกรรมการเขานะเอาหมดยก

ใช่ จะออกใคร รอกัน

สุดท้ายทางยอดวิชาก็ได้ต่อยหมัดนะครับ

ทรุดลงไปนิดนึง ได้แบบนั้น
กรรมการรวมคะแนนแล้วผู้ชนะครับ

ผลของการไม่เดินเนี่ยมันต้องออกแบบนี้อ่า
ต้องแม่ ไปเชื่อ
ดูไม่ออก ดูไม่ออกออกเสมอไปเลย

คู่สุดท้ายที่ทำการถ่ายทอดสดนะครับ
ยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี้ยวเสมอกับ

เดี๋ยวเราผมแจ้งวันเสาร์หน้า ยี่สิบเอ็ด กันสักนิดหนึ่งนะ
มาดูไฟป่าเจอกับนพกิจเนี่ยเป็นผู้นำรายการ
แล้วไปดูขุนศึกอภิมลศรีกับเกียรตินิคมชห้าพยัคฆ์ในพื้นคู่รอง
นี่เป็นคู่เปิดรายการสำหรับวันเสาร์ที่จะถึงคือเสาร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ติดตามนะครับ
ถือว่าเป็นคู่สนใจหมดนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าครับ
เสาร์ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมถ้าไม่มีเปลี่ยนนะครับคู่
นั้นถือว่ามากันครบเต็มรายการเลยท่านผู้ชมครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับคงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสวัสดีครับ